กลับมาช่วงนี้นะครับมีเรื่องมาเตือนน้องหนูหน่อย
แบบน้องเล็กเลยนะที่กินน้ำกินขนมกินนมไม่ชอบแปลงฟัน
และโดยเฉพาะยังไม่เลิกดูดนมจากขวดนมสักที

ใช่ เพราะว่าถ้าโตเกินวัยขวบกว่าพ้นวัยที่จะดูดนมแล้วเนี่ย
บางทีไปดูดนมอยู่ไม่เลิกเนี่ยยิ่งดูดจนค้างแล้วหลับเนี่ย
น้ำตรงน้ำตาลจากนมอะไรพวกนี้หรือว่าการดุลฟันพวกนี้ฟันมันเสียหมด
ใช่ฟันจะเกด้วยฟันจะเหยินออกมาฟันไม่สวย
แม้จะเป็นฟันน้ำนมยังไม่ใช่ฟันแท้แต่มันเป็นเรื่องนะ
ฝากพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยมีเด็กชายวัยสี่ขวบคนหนึ่งที่ภูเก็ต
ต้องถูกถอนฟันทีเดียวสิบแปดซี่
จากทั้งหมดยี่สิบอะค่ะเหลือสองซี่น่าสงสาร
โชคดีที่มันเป็นฟันปลอม

ฟันน้ำนมเดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้น
แต่เกิดอะไรขึ้นต้องถอนตั้งสิบแปดซี่ในคราวเดียวนะครับ
ทันตแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้ได้โพสต์ภาพกับเรื่องราวไว้นะครับ
คุณหมอเสถียรนะเป็นทันตแพทย์บอกว่า
เช้านี้กับคนไข้สี่ขวบ
งานถอนฟันสิบแปดซี่จากยี่สิบซี่
เหลือฟันให้น้องใช้งานต่อได้แค่กรามซี่บน

ทำไปก็แอบคิดไปว่าน้องเขาจะทานอาหารได้อย่างไร
รักลูกต้องแปลงฟันให้ลูกนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่
ในการเลิกนมขวดให้น้องนะครับ
เราจะไม่วิจารณ์การเลี้ยงดูเด็กในแต่ละครอบครัว
เพราะเชื่อว่าพื้นฐานการดูแลลูกของทุกครอบครัว
เกิดจากความรักความเอ็นดู
ต่างบ้านต่างพ่อแม่ต่างความพร้อม

ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดครับ

ใช่ วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเพราะว่าแบบหนูเอ้ย
สงสาร แล้วหนูกินข้าวได้ไหมลูกตอนนี้เหลืออยู่สองซี่

คือจำเป็นต้องถอนทีเดียวสิบแปดซี่เนี่ยเพราะว่ามันผูกหมด
ฟันน้ำนมมันผูกหมดแต่ทีนี้เอาแล้วทำไมต้องถอนตั้งสิบแปดซี่อะ
เพราะคุณหมอบอกว่าเพราะเด็กปวดฟันแบบวนเวียน

ก็หมายความว่าปวดทุกซี่ว่าง่าย

วันนี้ปวดซ้ายวันนี้พรุ่งนี้ปวดขวาเดี๋ยวมาข้างล่างข้างบน

เอาทีเดียวจบ เจ็บแต่จบ
คุณหมอบอกเจ็บแต่จบ

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปถามนะฮะ
ผู้ที่โพสต์ก็คือทันตแพทย์เสถียรสุระวิสารกุลหรือว่าหมอเคนนะครับ
เป็นทันตแพทย์เด็กคลินิกเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ที่ถนนพังงาตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ปัจจุบันก็ปฏิบัติงานช่วยราชการอยู่ที่โรงพยาบาลป่าตองอำเภอกระทู้ด้วย
หมอเคนบอกว่าเคสดังกล่าวเป็นเด็กชายอายุสี่ขวบนะครับ
ประวัติคือเด็กกินนมขวดยาวนานมาก

เด็กก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยอยู่กับตากับยาย
ก็เลยแบบไม่ได้บังคับหลานไม่ได้เลิกอย่างจริงจังสักที
จริงแล้วนมขวดหมอเคนบอกว่าต้องเลิกตั้งแต่อายุแค่ขวบครึ่งนะ

น้องคนนี้ยังกินนมขวดถึงสี่ขวบจนฟันผูก
เด็กจะมาถอนฟันเนี่ยดูแล้วเนี่ยต้องถอนสิบแปดซี่
เพราะมันปวดแบบหลายซี่มากหลายจุดมาก
ถอนซี่นี้ยังไงก็ยังมีอีกซี่อื่นอยู่อยู่ดี
แต่ที่ผ่านมาคือเด็กก็ปวดข้างนี้ย้ายมาปวดข้างนี้

เพราะว่ามันฟันเขาเสียหลายซี่ไง
เดือนนี้ปวดข้างขวาเดือนหน้าก็มาปวดข้างซ้าย
ย้ายมาปวดข้างบนลงไปปวดข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ซึ่งมันก็แก้ปัญหาไม่จบ
ก็ต้องวิธีเนี้ย
แต่ว่าถ้าจะทำวิธีปกติโดยการที่แบบไม่ดมยาสลบเลย
ก็ดูจะสาหัสสากรรจ์เกินไป
เพราะว่าเมื่อเช้าพี่ฉีดไปสิบสี่เข็ม
เพื่อจะเคลียร์สิบแปดซี่

ซึ่งถ้าทำโดยที่เด็กไม่สลบก็น่าจะยาก

ชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ครับ
ใช้ยาสลบชั่วโมงนึงคุณหมอบอกว่า
เป็นการถอนฟันที่มีจำนวนซี่สูงที่สุดในชีวิตหมอ
ใช่เคยถอนมาก่อนหน้านี้ก็สิบกว่าซี่
แล้วไม่ถึงสิบแปด แล้วที่คุณหมอบอกแล้วสองซี่ของหนูที่เหลือนะลูก

แต่อุดได้ แต่ยังอุดได้ แต่อุดได้ยังไม่ต้องถอนไง
เป็นกรามซี่บนข้างละซี่

ก็อุดด้วยนี่คุณหมอเคนบอกว่า

แต่น้องกินได้นะน้องเขาบอกน้องเขาพอกินได้อยู่
จากกรณีเด็กกินนมขวดนะคะคุณหมอบอกแบบนี้เลยนะคะ
ถึงแม้ว่าเด็กจะแปลงฟันสม่ำเสมอ
แต่หลังแปลงฟันก็กินนมขวดอีกอะค่ะ
เชื้อโรคในปากก็เติบโตต่อ
นมที่กินถึงแม้ว่าเป็นนมจืดไม่มีน้ำตาล
แต่จากประวัติที่ผ่านมาคือเด็กที่ฟันผูจากนมจืดก็มีเยอะนะคะ
ดังนั้นปัจจัยที่ทำให้เกิดฟันผูมันไม่ใช่แค่น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือแป้ง
แต่เกี่ยวกับการทำความสะอาดช่องปากที่ไม่ถูกวิธี
คราบจุลินทรีย์ในช่องปากคราบนมอะไรแบบนี้ค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมคะเด็กดื่มนมแล้วให้ดื่มน้ำตาม

คุณหมอบอกว่ามันก็ใช่แหละแต่ว่าไม่ใช่ซะร้อยเปอร์เซ็นต์
หลักการจริงคือต้องแปลงฟันค่ะ
ต้องเอาผ้าเช็ดหรืออะไรก็ตามที่ทำความสะอาดอีกรอบ
ไม่ใช่แค่ดื่มน้ำแค่ดื่มน้ำเอาไม่อยู่ค่ะ

คุณหมอบอกว่าสำหรับกรณีนี้นะคะ
โชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างนะคะ
เดี๋ยวรอหกขวบค่ะฟันแท้มา
ตอนนี้สี่ขวบปลายย่างเข้าห้าขวบแล้ว

ต้องกินอาหารอ่อนค่ะรอฟันแท้ขึ้นนะคะ
แล้วก็ต้องมาหาหมอบ่อยนะคะ
น้องคนนี้ชื่อน้องกาฟิลค่ะ
หลังจากถอนฟันไปก็พักฟื้นดูอาการต่อที่โรงพยาบาลป่าตอง
เมื่อช่วงเช้าคุณแม่อัปเดตอาการของน้องกาฟิลผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าน้องมีอาการดีขึ้น
ฟื้นจากฤทธิ์ยาสลบแล้วนะคะ

คุณแม่ก็เลยขอบคุณทันตแพทย์ทุกคนที่ช่วยน้องนะคะ

ก็เคยมีชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วเมื่อปี๕๙

เคนก็ลาออกจากราชการมาสามปีแล้วนะครับมาทำงานคลินิก
ของหมอฟันเด็กเป็นคลินิกเอกชนอยู่ที่ภูเก็ต

อ้าวก็ฟังคุณหมอไว้นะน้องหนู

อยากดื่มนมขวดก็ปล่อยอะไรอย่างนี้
ต้องหักดิบฮะ ของผมก็หักดิบเลยฮะ นะคะนะคะจริงจริง
พอถึงเวลาเด็กไม่ค่อยเลิกหรอกเก็บให้หมดทิ้งให้หมดฮะ
ยังไงก็ไม่มีดูดทิ้งไปแล้วนี่ ใช่ ครับ ดีกว่าฟันผู นะคะ